มีคลิปคลิปหนึ่งที่หลายคนคงจะได้เห็นแล้วเนาะ
ช่วงนี้คนเขาฮิตนอนเต็นต์กันนะ

แต่คนนี้เต็นต์เราอย่าลืมว่าขนาดห้องคอนโด
คุณมีเปิดให้พิสูจน์เหรอ?
ขนาดห้องคอนโดติดติดติดกัน เสียงมันยังข้ามห้องเลยเธอ เสียงยังข้ามห้อง
แล้วยังไง คือมันกลายเป็นคลิปที่ได้รับการแชร์กันอย่างมากฮะหลังจากผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเนี่ย
เขาโพสต์คลิปวีดีโอระบุว่าเอาให้เต็มที่เลยครับเจ๊ ฟังซะหน่อย
เห็นไหมล่ะ ไม่แต่มันมีมันบางช่วงอ้าอ้าเหมือนกันเธอ เดี๋ยว
เขาเป็นคลิปทะเลาะกันเขาไม่ได้คลิปอย่างที่คุณพูด แม่
ทำไมคุณแม่ถึงคิดว่าเขาทำอะไรกันล่ะเสียงแบบนี้

หยุดเสียงนี้ก่อนนะหยุดเสียงนี้นะตัดภาพมาในห้องส่งนะ

เคลียร์ให้จบสิไอ้ที่คุณพูดอะ

ฉันดูข่าวผิดนะ คนละข่าวแล้ว ไม่เดี๋ยวก่อนนะมันข่าวเดียวกันไหม แสดง
ว่าคุณยังไม่ได้อ่านข่าวนี้เลย ใช่ คุณนี่

อ่านมาหมดแล้วแต่ของคุณน่ะ ถึงแม้ว่าผมจะยังไม่ได้อ่านแต่ผมก็จะไม่เสนอ

คลิปไหน คลิปไหน

คือเรื่องของเรื่องถ้ามันลำบากก็นอนอยู่บ้านครับ
ก็มีตำรวจที่มาพักพอดีเนี่ยก็เคลียร์ให้เก็บของแล้วครับ
จนคนแบบนี้ในสังคมน่าหนักใจนะครับ
ที่นี่บริการดีแต่ดันมาเจอคนแบบนี้
อย่างที่บอกว่าคลิปดังกล่าวเนี่ยจะเห็นชายคนหนึ่งเขากำลังพักผ่อนอยู่
ช่วงนี้เขาแบบเน้นแคมปิ้งกลางเต็นต์อะไรอย่างนี้นะฮะ
บรรยากาศก็สงบเงียบถูกทำลายด้วยเสียงนี่แหละ นะ

นะเสียงโวยวาย อ่าฟังฟังฟัง มีเสียงกรี๊ดไง ตี
กันเลยนะเนี่ย ตีกันนะปกปักปกปัก เท่าเดิม ตีกันฝั่งนู้น
เลย ตกสาอีกลัว กำ โอ้โหโอ้โห อะเต็มที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไหมล่ะ ไฟไฟไฟไฟสั่นเลย ก็ใช่ไฟเขาตกคนละสั่นคุณแม่ ผมไม่ได้สั่น สรุปไม่ได้

มันจะโอ้โอ้เป็นอ้าวอ้าวโอ้โอ้ ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแส

คิดเห็นเป็นจำนวนมาก ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา พบกันเร็วขึ้น ห้าโมงสี่สิบห้า